เมื่อสักครู่พลเอกประยุทธ์
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เรียกร้องให้สื่อมวลชน
นำเสนอพฤติกรรมพฤติการของกลุ่มทะลุวัง
ที่มาชุมนุมแล้ว กระทำการกระทบสิทธิของผู้อื่น

เพราะว่ากำลังสนใจกับการร่วมรัฐบาล

ทะลุวังเขาปลาขวดน้ำไปโดนจมูกนักข่าวนะ
ที่นั่นมีคลิปให้ดูครับ
โดนนักข่าว โดนนักข่าวอีกแล้วครับ
สองคนแล้วครับ เมื่อกี้พี่คนที่เขา

เข้าดังพี่เขาเลย ขอโทษคำเดียวก็จบแล้วค่ะ

ก็อยู่ข้างๆพี่เขาครับ ไม่ต้องทำข่าวพี่ไม่ต้องทำพี่อะพี่ไปที่อื่นมึงอะไปที่อื่น ขอโทษไม่มีสักชั่วโมงมากพี่ไม่ต้องทำเห็นกรีดวิดวัดเลยไม่ต้องทำจบ ใจเย็นครับใจเย็นค่อย
เสียงดังพัวเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่ขวดหล่นลงพื้นนะ

นี่แหละฮะหยกตัวแทนของกลุ่มทะลุวังปลาขวดน้ำไปโดนจมูกของนักข่าวคนหนึ่ง
ผู้สื่อข่าวสำนักอื่นก็เลยตะโกนถามนะฮะบอกว่าปลาขวดใส่นักข่าวทำไม
บุ้งบุ้งเนี่ยตัวแทนกลุ่มทะลุวัง
ซึ่งนักข่าวคนที่โดนปลาขวดใส่

ขอโทษคำเดียวก็จบแล้วค่ะ

ไม่ต้องมาทำข่าวจบครับ

ตะวันก็หนึ่งในกลุ่มเดียวกับพวกเขานี่แหละ

ที่โดนปลาขวดน้ำใส่

แค่ให้บุ้งมาขอโทษเรื่องก็จบแล้ว
นะครับแต่บุ้งก็ไม่ได้มาขอโทษนะ

โพสต์ขอโทษผู้สื่อข่าวอีกครั้ง

เกิดขึ้นอีกครับ มาดูท่าที
ของตำรวจบ้างพลตำรวจเอก

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านกล่าวถึงกรณี

ที่ทำการพักเพื่อไทยแล้วก็ที่กระทรวงวัฒนธรรม

ผิดหลายข้อหานะทั้งในเรื่องความ
ผิดฐานบุกรุกความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์
และความผิดตามพรบรักษาความสะอาด

การชุมนุมที่พักเพื่อไทยนะครับทราบว่าจะมีผู้เสียหายเข้ามาดำเนินคดี
ในข้อหารักษณะเดียวกันซึ่งใครที่ได้รับการประกันตัวนะครับ
แล้วมีการกระทำผิดซ้ำซากก็จะเพิกถอนการประกันตัวหรือการปล่อยตัวชั่วคราวไป
ก็ฝากเตือนนะฮะ ฝากเตือนนะครับว่าทุกคนมีสิทธิที่จะชุมนุมได้
แต่ต้องชุมนุมภายใต้กรอบของกฎหมายครับ